สำรวจผู้เชี่ยวชาญ

ไม่ว่าจะเป็นทีมจากสหรัฐอเมริกานะครับ

ด้านของการค้นหา

ส่วนอังกฤษส่ง๓นักประดาน้ำ

จริงเขาวางแผนเลยนะว่าทุ่มหนึ่งเขาจะทำงานกลางคืน

ต้องระงับปฏิบัติการไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็ยังมีหน่วยช่วยเหลือจากประเทศลาว

นี่เป็นภาพจากเพจชมรมกู้ภัยสารพีจังหวัดเชียงใหม่
โพสต์รูปภาพของผู้ชายคนหนึ่ง
สวมชุดคล้ายทีมงานช่วยชีวิต

และอ่านใจความนะครับว่าชุดปฏิบัติการทางน้ำ
แล้วก็ยืนอยู่บริเวณหน้าปากทางเข้าถ้ำหลวง
ขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย

ขอขอบคุณกู้ภัยเพื่อนบ้านจากใจจริง

สำหรับการช่วยเหลือในครั้งนี้นะครับ

ได้เป็นตัวแทนของหน่วยกู้ภัย
มูลนิธิช่วยเหลือคนทุกข์ยากแห่ง

ที่ได้ถูกส่งตัวเข้ามาร่วมภารกิจ

คนที่ศูนย์หายเข้าไปในวรรณอุทยาน

เป็นจำนวน สิบสาม คนที่จังหวัดเชียงราย

ที่ให้การสนับสนุนส่งนักช่วยเหลือ
ของหน่วยกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือ

ต่อเนื่องกันเลยค่ะคุณผู้ชมที่สหรัฐเหมือนกัน

เรือเอกฟิลิป เอส เดวิสัน ผู้บัญชาการสูงสุดของกองบัญชาการทหารภาคพื้นแปซิฟิกของสหรัฐอเมริกา ครับ
ก็มีการอนุมัติคำสั่งส่งเจ้าหน้าที่ทหารเรือ
พลเรือนสหรัฐอเมริกาที่มีความเชี่ยวชาญ
เรื่องของการบรรเทาสาธารณภัยกู้ชีพทางทะเลแล้วก็ในถ้ำเนี่ย
สมทบกับเจ้าหน้าที่ของไทย
เพื่อช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิต คือเดินทางมาถึงในช่วงตีสี่ที่ผ่านมานะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงผู้บัญชาการทหารสูงสุดกันค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้ได้ประสานเกี่ยวกับทาง ยู เอส PACOM นะของสหรัฐเนี่ยซึ่งกำลังเดินทางเข้ามาวันนี้เราก็จะรับแล้วก็ไปส่งในพื้นที่เพื่อให้ปฏิบัติงานร่วมกันกับทางกองอำนวยการที่รับผิดชอบ ตอนตอนนี้รูปแบบการให้ความช่วยเหลือนี่ต้องมีการปรับอะไรไหมครับเพราะว่าหลายหน่วยตอนนี้ระดมเข้าไปในพื้นที่เนี่ยเห็นว่าจะมีปัญหาเรื่องของการปฏิบัติที่อาจจะไม่เป็นระบบระเบียบอะไรอย่างเงี้ย
ผมคิดว่าทางกองอำนวยการโดยจังหวัดเชียงรายเนี่ยท่านก็ได้บริหารจัดการได้อย่างดียิ่ง
นะฮะตอนนี้ก็พยายามพยายามทำทุกอย่างและปรับไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้นักประดาน้ำซึ่งถือเป็นผู้เชี่ยวชาญจากอังกฤษ
ก็เดินทางมาถึงบ้านเราในช่วงประมาณบ่ายสามโมง
บอกว่าเตรียมพร้อมเต็มที่ในการที่จะทำงาน

แต่ปรากฏว่ามีน้ำท่วมภายในถ้ำก็ต้องยุติปฏิบัติการไปก่อน

โดยทางด้านรองผู้มนวยการสายปฏิบัติการหนึ่งท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
นายกิติพงศ์กิติขจรเปิดเผยนะครับว่า
นายโรเบิร์ตคาไลฮาเปอร์ริชาร์ด
นายริชาร์ดวิลเลี่ยมสแตนตันแล้วก็นายจรวอแลมตัน
นักประดาน้ำชาวอังกฤษที่เชี่ยวชาญการดำน้ำในถ้ำ
ได้เดินทางจากสนามบินฮิตโทรเมืองลอนดอนประเทศอังกฤษ
ท่าอากาศยานานาชาติสุวรรณภูมิแล้ว
และได้ขนถ่ายอุปกรณ์การดำน้ำขึ้นเครื่องบิน
เดินทางต่อมายังท่าอากาศยานานาชาติเชียงรายทันทีนะครับ

มิสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรได้อำนวยความสะดวก

แล้วก็ตัวเครื่องบินให้กับนักประดาน้ำทั้งสามคน
เพื่อให้เดินทางถึงถ้ำเขาหลวงถ้ำหลวงนะครับ
สำหรับทีมนักประดาน้ำผู้เชี่ยวชาญจากประเทศอังกฤษทั้งสามคนนี้ที่ถูกส่งมาช่วย
ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบห้าทีมกู้ภัยถ้ำอาสาสมัคร
ที่มีสมาชิกอาสาสมัครกู้ภัยถ้ำมากกว่า หนึ่งพัน คน พร้อมด้วยอุปกรณ์พิเศษ
โดยองค์กรนี้นะครับก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เพราะในทางปฏิบัติแล้วในอังกฤษเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นไม่สามารถ
เข้ามาช่วยปฏิบัติงานในการกู้ภัยในถ้ำหรือในเหมือง
เพราะว่าถือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้ถูกฝึกมานะครับ
เท่ากับเป็นผู้เชี่ยวชาญโดยตรงในการกู้ภัยผู้ที่หลงเข้าไปในถ้ำ
หรือว่าเหตุการณ์ต่างที่เกิดในถ้ำเลยนะครับ
บอกว่าจะมาช่วยเหลือปฏิบัติการค้นหาในไทยจนกว่าจะเจอ
ตัวของอาสาสมัครกู้ภัยทั้งหมดเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการสำรวจถ้ำ
ที่เข้ารับการฝึกฝนเป็นพิเศษเพื่อปฏิบัติการกู้ภัยที่อยู่ใต้ดิน
อาสาสมัครเหล่านี้จะมีความเชี่ยวชาญพิเศษทั้งในเรื่องทักษะดำน้ำและการดูแลผู้บาดเจ็บ
ด้วยนะครับโดยเมื่อวานนี้เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาทุ่มตรงนะครับ
ทีมนักประดาน้ำผู้เชี่ยวชาญจากอังกฤษ สาม คน

เพื่อวางแผนที่จะเข้าไปในถ้ำ
เพื่อช่วยเหลือเด็กต่อไปให้ได้
แต่ตอนนี้ก็ติดอุปสรรคเรื่องของน้ำ
ในถ้ำที่มันเอ่อล้นขึ้นมามากขึ้น
รวมถึงน้ำแรงน้ำขุ่น
ก็ต้องวางแผนกันต่อสำหรับเช้าวันนี้
เมื่อวานพอผู้เชี่ยวชาญจากอังกฤษมาถึงที่บริเวณหน้าถ้ำจริงๆสื่อ

เขายังไม่คุยไม่ให้สัมภาษณ์อะไรทั้งนั้น

เพราะว่าก็มีการจัดส่งทีมกู้ภัยมาตรฐานสหประชาชาติ
ไปช่วยค้นหาภารกิจนี้นะคะ
โดยนายรณพบเหลืองไพโรธผู้ว่าราชการจังหวัดชายนาฏ

เจ้าหน้าที่ทีมค้นหาและกู้ภัยยูซ่าจำนวน สิบสี่ คน

ผู้ว่าเขาก็มีการคุยมีการให้กำลังใจ
มอบเหรียญหลวงปู่กวยชุติณฑโร
อดีตเจ้าอาวาสวัดโคสิตารามหรือว่าวัดบ้านแคร์
ที่ตำบลบางขุดอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชายนาฏ

ที่กำลังจะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจ
เพราะว่าหลวงปู่กวยก็ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์
เรืองวิทยาคมอีกรูปหนึ่ง
ชื่อเสียงก็โด่งดังทั่วภาคกลางเลยค่ะ
เพราะว่าเป็นเกจิที่มีพุทธคุณสูง
ทีนี้ก็เลยมีการมอบเหรียญหลวงปู่กวยเอาไว้
เพื่อป้องกันภัยยันอันตรายต่างที่จะเกิดขึ้นนะคะ
นายอุดมศักดิ์ขาวหนูนา
ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบหก ชัยนาท

บอกว่าทางปพเขตสิบหก ได้รับคำสั่ง
จากอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
บอกว่าให้ส่งทีมเจ้าหน้าที่กู้ภัยสนับสนุนเข้าช่วยเหลือ
โดยจะเดินทางถึงถ้ำหลวงช่วงเช้าวันนี้จะเดินทางถึงนะคะ
แล้วก็มีการเตรียมอุปกรณ์ต่างสนับสนุนเจ้าหน้าที่กู้ภัยในพื้นที่
รวมถึงเครื่องมือวัดออกซิเจน
ที่จะสามารถวัดระดับออกซิเจนว่าภายในถ้ำมีมากน้อยแค่ไหน
ทีมกู้ภัยสามารถปฏิบัติหน้าที่ดำรงชีพอยู่ได้ สี่สิบแปด ชั่วโมง
แล้วก็พร้อมปฏิบัติงานได้ทันทีตามที่ได้รับมอบหมายค่ะ
เป็นชุดทีมกู้ภัยตามมาตรฐานของสหประชาชาติ
เขาจะมีความสามารถพิเศษมีผลงานเด่น
ก็คือเรื่องแข่งทักษะค้นหาและกู้ภัยที่สิงคโปร์
รวมถึงมีการฝึกกู้ภัยอินเดียแล้วก็ในเขตเอเชียใต้
เคยเข้าช่วยเหลือเหตุอาคารถล่มที่จังหวัดปทุมธานีก่อนหน้านี้มาแล้วด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับนอกจากคนนอกจากผู้เชี่ยวชาญ
ที่ถูกส่งตรงเข้าไปช่วยเหลือกันแล้วนะครับ
ยังมีเรื่องของอุปกรณ์ต่างเพราะมีทั้งภาครัฐภาคเอกชนสนับสนุนอุปกรณ์
มีภาคเอกชนหนึ่งเขาสนับสนุนอุปกรณ์อันนี้ครับ
เขาบอกว่าเป็นสแกนเนอร์หรือว่าตาพิเศษ
ตาพิเศษเหล่านี้จริงแล้วใช้กับภารกิจในการค้นหาทรัพยากรใต้ดิน
อย่างเช่นเรื่องของน้ำมันเรื่องของปิโตเลียม
รวมถึงสำรวจพื้นที่และวัตถุต่างใต้ดินได้อีกด้วย
ทีนี้เขาก็เลยส่งตรงมาให้ที่ถ้ำหลวงแห่งนี้นะครับ
นี่คือเครื่องตรวจจับคลื่นอินฟาเรทรุ่น
ก็ส่งตรงมาให้ใช้ที่ถ้ำหลวง
โดยทางเจ้าของบริษัทไม่ขอเปิดเผยชื่อนะ
เขาบอกว่าเนื่องจากที่ผ่านมาเขาได้ติดตามข่าวสารมาตลอดนะครับ
แล้วก็เหมือนช่องทางที่ตามหาดู
ไม่มีจุดมุ่งหมายที่จะไปจุดใดจุดหนึ่ง
อีกทั้งบางมองว่าเครื่องไม้เครื่องมือตัวที่เขามี
น่าจะช่วยในการตามหาตัวน้องได้
ไม่มากก็น้อยอย่างน้อยเขาขอขอส่งอุปกรณ์ตัวนี้
มาให้เจ้าหน้าที่ได้ใช้นะครับ

ถูกออกแบบมาเป็นเครื่องสแกนเนอร์
ใช้สำหรับการค้นหาทรัพยากรใต้ดิน
น้ำมันเอ่ยปีโตเลียมเอ่ย
ทรัพยากรต่างใช้ได้หมดนะครับ
รวมถึงในการสำรวจพื้นที่และวัตถุต่าง
ในทางดิ่งในเชิงลึกได้หมดเหมือนกัน

คือการตรวจจับคลื่นความร้อนได้ทั้งหมดภายในระยะ สองร้อย เมตร
และเมื่อใช้เครื่องนี้สแกนภายในถ้ำ
จะทำให้มองเห็นภายในได้ชัดถึงร้อยละแปดสิบว่ามีช่อง
ที่จะสามารถลอดผ่านไปตรงไหนได้นี่

กราฟิกบอกว่าเครื่องนี้สามารถทำได้แบบนี้เลย

และทางไหนเป็นอย่างไรทางไหนทางตัน

เขาก็ยืนยันเขาบอกว่าเครื่องเขาสามารถใช้ได้
ส่วนข้อจำกัดในการใช้งานก็มีนะครับ
ก็คือน้ำที่ท่วมอยู่ภายในถ้ำและเป็นโครน
ที่ทำให้เจ้าหน้าที่จะต้องแบกเครื่องนี้
เจ้าเครื่องนี้มีน้ำหนัก ยี่สิบสาม กิโลกรัม

อีกทั้งยังมีข้อจำกัดในเรื่องของคน

เนื่องจากเครื่องตรวจจับคลื่นอินฟาเรทใช้งานยาก
ต้องให้ผู้ชำนาญงานหรือว่าผู้ที่มีประสบการณ์

เครื่องมันถึงจะใช้ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ
ซึ่งทางบริษัทส่งไปได้ตัวเครื่องเท่านั้น
จากทีมงานที่มีประสบการณ์การใช้เครื่องนี้

แต่ทางบริษัทได้มีการติดต่อไปหาเจ้าหน้าที่ที่อยู่ทางนั้นแล้ว
เพื่อถามว่าใครมีประสบการณ์การใช้เครื่องรุ่นนี้ได้บ้าง

ที่มีผู้เชี่ยวชาญเรื่องถ้ำจากต่างประเทศเข้ามา
มีความหวังว่าผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศ
น่าจะเคยใช้งานเครื่องนี้มาก่อน
ตัวเจ้าของเครื่องภาคเอกชนเนี่ยนะ
เขาบอกก็เลยคลายความกังวลได้ระดับหนึ่ง
ส่งอุปกรณ์ไปแล้วทีนี้รอผู้เชี่ยวชาญใช้นะครับ
ส่วนอีกภาพหนึ่งถูกแชร์ต่อกันในโลกโซเชียล
อ้างว่าเป็นภาพจากโดรนจับความร้อนของกองทัพอากาศ
สามารถถ่ายภาพที่อยู่ในวงกลมสีเหลือง
เป็นสิบสามคนที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวง
ตรงจุดพัทยาบีชได้นะครับ
ซึ่งทางศูนย์ประสานงานช่วยเหลือได้ชี้แจง
คุณครับฟังคำชี้แจงก่อนนะครับ
ว่าเป็นภาพจากโดรนจับความร้อนจริง
แต่เป็นภาพการทดสอบบินในพื้นที่ก่อนทำงานจริงเท่านั้น

เป็นเจ้าหน้าที่ทหารและเจ้าหน้าที่หน่วยงานอื่น
ที่ปฏิบัติงานอยู่ในถ้ำเท่านั้นนะครับ